หกฝันที่ไม่กล้าฝัน แต่เกิดขึ้นแล้วในเลือกตั้งปี หกหก ฝันแรกนะครับ
สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ประชาชนให้ความตื่นตัว และมีส่วนร่วมเป็นจำนวนมาก
ทำให้การเลือกตั้งในครั้งนี้มีจำนวนคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์
โดยการสรุปยอดผู้ใช้สิทธิ์จากกกต.พบว่าจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศ
ห้าสิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด คน ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
มีผู้ไปใช้สิทธิ์สูงถึง เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์
หรือประมาณ สามสิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนนั่นเองครับ
ถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์
นี่นะสิครับ กลิ่นของความเจริญแบบที่คนเขาว่ากัน ฝันที่สองไปต่อกันกับอีกเรื่องครับ นี่ถือเป็นปรากฏการณ์การจับตาการเลือกตั้ง โดยครั้งนี้นะครับ ก็ได้มีเว็บไซต์ชื่อว่า
ซึ่งหลังจากปิดหีบไปแล้วเนี่ยนะครับ หลายคนที่เป็นทั้งอาสาและไม่เป็น ก็ออกไปเฝ้าดูการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง และคอยจับผิด
เขาเรียกว่าไปคอยปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
และตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อความโปร่งใสในการเลือกตั้งที่ประชาชนชาวไทยเฝ้ารอครับ
และจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็ได้พบปัญหาและความผิดปกติอย่างกรณีเขตบางพลัดที่หลายคนพบความผิดปกติ จนประชาชนหลายคนที่ได้ทราบเรื่องนะครับ
เดินทางไปที่หน่วยเลือกตั้ง เรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ เพื่อแสดงความโปร่งใสนั่นเองครับ
ฝันที่สาม voter ก้าวไกล ไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่
ก้าวไกลนะครับเป็นพรรคที่มีภาพจำว่าเป็นขวัญใจของคนรุ่นใหม่เท่านั้น
แต่จากผลการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับกำลังบอกเราว่าไม่ใช่แต่คนรุ่นใหม่เท่านั้นนะครับที่กาก้าวไกล
เพราะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจำนวนผู้มีสิทธิการเลือกตั้งทั่วประเทศมีทั้งหมด ห้าสิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด คนเนี่ย
ตามที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ และในจำนวนเนี้ยมีกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ อย่าง Gen Y
เป็นจำนวน สิบเจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้า คน คิดเป็น สามสิบสี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์
และประชาชนที่อยู่ใน Gen Z มีจำนวน หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็น สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่พอเราเอามารวมกันนะครับ
ที่ไม่ใช่กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเลือกพรรคก้าวไกล ซึ่งผลจากการล้มบ้านใหญ่ชนะบ้านใหม่ในพื้นที่ที่ผูกขาดเนี่ย
และก็กวาดคะแนนไปอย่างมากมาย จนมีที่นั่งในสภาเป็นจำนวน
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่นั่ง ก็ยิ่งแสดงให้เห็นนะครับ
ว่าไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นใหม่แน่นอนที่เลือกก้าวไกล
และผลจากการเลือกตั้งนะครับ ก็ยิ่งตอกย้ำไปอีกว่า
คนที่เลือกก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่อีกต่อไปครับ
ฝันที่สี่ปรากฏการณ์ก้าวไกลล้มบ้านใหญ่
แม้การที่ก้าวไกลกวาดชัยชนะในเขตส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานคร
จะไม่ได้สร้างความแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่การล้มบ้านใหญ่ของไอซ์รักชนกจากก้าวไกล
ที่ลงสมัครในพื้นที่ของบ้านใหญ่สองตระกูลดังอย่างอยู่บำรุง
ซึ่งมีวันอยู่บำรุงของเพื่อไทยเป็นสส.
กับสโลแกนใจถึงพึ่งได้ และอีกบ้านก็คือตระกูลม่วงสิริที่ทรงอิทธิพลในพื้นที่นี้มายาวนานเช่นกันครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยครับว่า ผู้สมัครหน้าใหม่ ที่หาเสียงด้วยการขี่จักรยาน
และใช้โทรโข่งไปตามตรอกซอกซอยในการเลือกตั้งครั้งนี้ ไอซ์จะสามารถชนะบ้านใหญ่อย่างขาดลอย
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ถูกเรียกไว้ว่ามันเป็นการขี่จักรยานล้มช้าง
และเกินความคาดหมายของผู้คนมากๆครับ รวมถึงการล้มบ้านใหญ่
ที่ก้าวไกลคว้าชัยชนะในจังหวัดที่มีฐานเสียงเป็นนามสกุลเดิมที่โด่งดังนะครับ
อย่างในสมุทรปราการที่เป็นพื้นที่ผูกขาดของตระกูลอัศวเหมก็สามารถเอาชนะไปได้แบบทั้งจังหวัดครับ
ฝันที่ ห้า ดาราและอินฟูออกไปจับตาการเลือกตั้ง
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง
ศิลปินดาราเหล่าเซเลบหรืออินฟูในบ้านเรานั้นนะครับ
จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าถึงเรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมืองมาโดยตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการ ignorance แต่การเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ มีดาราและเหล่าอินฟลูหลายคน
ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และจับตาการนับคะแนนอย่างใกล้ชิดครับ
เช่น คุณน้ำตาลชาลิตา และอย่างคุณปอยตรีชฎา
ที่บุกไปถึงหน่วยงานเลือกตั้งที่มีปัญหาอย่างเขตบางพลัด
และคอยอัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ฝันที่ หก เราชาวไทย สร้างมีมเก่งไม่แพ้ใครในโลก
กับปรากฏการณ์มีมหลังเลือกตั้งนะครับ
อย่างขวัญใจชาวใต้ ที่เทคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์อย่างเหนียวแน่น
ก็ได้เอาภาพจากหนังเรื่องมหาลัยเหมืองแร่ในวลีเด็ดที่ว่า
เอาผมไปฆ่าให้ตาย ผมก็รักคุณ
หรือที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เธอมันตัวเลิศตัวปัง
เป็นจังหวัดเดียวในภาคใต้ที่กาก้าวไกลจนได้เก้าอี้สส.
และมีมอื่นๆที่จิกกัดและสร้างความคึกคักให้กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
และนี่แหละครับ หก ฝันที่ไม่กล้าฝัน แต่เกิดขึ้นแล้วในการเลือกตั้งปี สองพัน
หลังจากนี้นะครับก็ต้องจับตาดูกันละครับว่า
หลังจากนี้จะมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า